พอดีมีคนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพเอาไว้นะคะ
ริมถนนสายร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมารบ้านเปลือยตำบลรอบเมืองค่ะ
คือมีพระสงฆ์เนี่ยเดินมาอยู่ริมทาง
มีวัยรุ่นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็ไปคุยกับพระ

พระเดินหนีอีกเตะก้านคอพระ
ทำร้ายพระจนหนำใจกลับขึ้นรถแล้วออกไปอะค่ะ
เนี่ยค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ฮะเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นนี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่างน้อบัดนี้
บ้า

ไว้ซาพี่บ้าไว้เพิ่นนี่

อบ่นี่แม่สาผีบ้าตัวนี้

ดูสิคะคุณผู้ชมคะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหทีนี้เดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่หน้าร้านขายรถยนต์ที่ริมถนนร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมานนะคะ
มีกล้องวงจรปิดค่ะของร้านขายรถน่ะนะคะ ก็จะเห็นว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานเนี่ยกล้องตรงนี้แล้วมันเห็นภาพนี้พอดีคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่แหละแต่มุมนี้อาจจะชัดหน่อยทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะเขาก็บอกว่าเขา
เห็นเหตุการณ์นักข่าวก็ถามนะเพราะคนที่เห็นคลิปก็ถามเหมือนกันว่า
แล้วคนถ่ายคลิปทำไมไม่ไปช่วย เขาก็บอกว่าที่ไม่ได้ไปช่วยพระ
ก็เพราะว่าเขาเองอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในงานลาดยาง
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายที่ก่อเหตุมีอาวุธอะไรหรือเปล่าก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
ไม่กล้าเข้าไปห้ามแต่เขาไม่ได้นิ่งเฉยแล้วถ่ายคลิปอย่างเดียวเขาตะโกน
ตะโกนห้ามแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ถ้าพระรูปนี้อยากจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายวัยรุ่นคนนี้
ก็ยินดีมอบคลิปนี้ให้ค่ะ
ก็บอกว่าพระท่านน่าจะอายุประมาณสี่สิบกว่านะคะเดินมารูปเดียว
แล้วผู้ชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะอายุไม่เกิน

คือเขาได้ยินว่าผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ไปต่อว่าพระ
หลอกเอาเงินเขามาสามร้อยบาทพร้อมชากาแฟ

แล้วเขาก็ได้ยินว่าพระเนี่ยท่านก็พยายามจะพูดว่าอย่าทำร้าย
แต่วัยรุ่นคนนี้ไม่หยุดคนที่เห็นเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
พอทำร้ายพระเสร็จวัยรุ่นคนนี้ก็เดินกลับมาที่รถนะคะ
แล้วเขาบอกว่าพระที่ถูกทำร้ายเป็นพระปลอม
วัยรุ่นคนนี้บอกแบบนี้ครับบอกว่าถูกหลอกเอาเงิน
แต่นางสาวลีลาวดีบอกว่าก็ไม่มั่นใจว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริง
แต่เขาเดินมาบอกกลุ่มคนงานที่เห็นเหตุการณ์ว่าเนี่ยพระปลอมหลอกเงินเขา

ก็มีพี่ผู้ชายเขาขับรถมอไซค์ตามมาค่ะ
แล้วเขามาบอกว่าพระเนี่ยไปหลอกเอาเงินเขาสามร้อย
แล้วก็มีชากับกาแฟด้วยค่ะ
เขาก็เลยขับรถตามมาแล้วก็มาบอกพวกหนูว่าเอ่อ
พระเนี่ยเป็นพระปลอมเวลาเขาพูดอะไรอย่าไปเชื่อเขา
แล้วพี่คนนั้นเขาก็เข้าไปทำร้ายร่างกายเลยค่ะ
มันก็ไม่สมควรนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาหลอกเอาเงินของเราจริงคือในเมื่อเราให้เขาไปแล้วเราก็ไม่
ที่จะไปทำร้ายเขาแบบนี้ แต่คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าวัยรุ่นคนนี้ตอนที่เดินมาคุยด้วยเนี่ย
ดูเหมือนเมา แล้วไม่น่าจะใช่เมาเหล้าเพราะไม่มีกลิ่นเหล้าครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามทางสอบตนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ก่อเหตุไม่ใช่วัยรุ่นในพื้นที่
น่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วเจอพระ

ลงมือก่อเหตุคาดว่าเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์

ก็เลยลงมือต่อว่าพระแล้วก็ทำร้ายร่างกายพระ

เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยรับไม่ได้เหมือนกัน

พบเห็นผู้ชายลักษณะตามในคลิปนี้ค่ะ
ให้ช่วยแจ้งตำรวจสพเมืองด้วยนะคะ
เพราะว่านี่คือเป็นภัยต่อสังคมจริงค่ะ
ทีมข่าวเลยลองไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ลองขับรถไปดูตามถนนร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมาร

ก็ขับไปเรื่อยลองดูว่าเอ๊ะมีพระรูปนั้น
เดินอยู่ไหมเห็นวัยรุ่นลักษณะคล้ายวัยรุ่นในคลิปหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นอะไรนะคะเนี่ยตามเส้นทางเป็นแบบนี้
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดบอกว่าก็ยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความนะคะ
แต่เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบให้ค่ะเพื่อที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าพระจริงหรือพระปลอมนะ
ใช่แต่คนก่อเหตุอ้างว่าพระปลอม
แต่ถ้าเป็นพระจริงเนี่ยก็ถือว่าพระรูปนี้ท่านอดทนมาก
ไม่ตอบโต้เลยนะฮะถูกผู้ชายคนนี้เข้าไปทำร้ายนะครับ